เหตุการณ์สืบเนื่องอย่างที่ท่านตามข่าวกันมาตลอด
ค่ะ ก็เริ่มจากคุณเก๋
ที่เขาถูกลุงเสมายิงเสียชีวิตเรื่องของ
เฝ้างานศพภรรยาอยู่เนี่ยที่วัดดาวคนอง
จนต้องกระโดดคลองกระโดดน้ำหนีแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับท่านผู้ชมครับ
กลุ่มคนที่มาก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ที่ว่าไปเตือนเด็กว่าไปยิงปืนแก๊ปอะไรเสียงดัง
วิ่งหนีกันเนี่ยครับมีคนที่วิ่งหนีคนเจ็บที่วิ่งหนีไปด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้คือบริเวณวัดดาวคนองนะครับตรงสาราสวดศพ กลุ่มวัยรุ่นบุกเข้ามานะ
วิ่งไล่ทำร้ายตะลุมบอลกัน ก่อนที่คุณแอปนายกิรติกกทรัพย์ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เสื้อสีขาวเราชี้ลูกศรไว้แล้วจะวิ่งออกมาจากสาราสวดศพ
มีกลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งตาม ชาวโบ้งชาวบ้านแถวนั้นเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ
ใกล้หน้าจอของเราเนี่ยยังมีคนยืนดูอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือคุณแอฟเนี่ยเขาก็วิ่งไปทางนู้นนะครับด้านหลังวัดมันจะมีคลองอยู่
แล้วกระโดดลงน้ำซึ่งกล้องอีกมุมนึงเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์
หลังจากที่แอปกระโดดลงน้ำไปแล้ว เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุไหมฮะ
แต่ละคนเนี่ยชื่อหนึ่งชื่อจ้ำชื่อวางเนี่ย เขากระโดดลงน้ำไปแล้วนะ
ยังยืนอยู่ข้างบนบนฝั่ง เหมือนกับคุมเชิงเอาไว้ไม่ให้ใครมาช่วย ใช่ค่ะ
สุดท้ายแอปค่อยหมดแรงแล้วก็จมน้ำหายไป
พวกนี้ถึงออกจากวัด แล้วชาวโบ้งชาวบ้านเขาก็
แจ้งกู้ภัยมาช่วยกันงมงมโอ้โหนานกว่าจะเจอขึ้นมาก็
เสียชีวิตแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ คือในขณะที่คุมเชิงอยู่ตรงเนี้ย
ที่คุณแอปเขากระโดดลงน้ำไปแล้วไอ้พวกนี้ยังยืนคุมเชิงอยู่เนี่ย พระท่านเห็นแล้วว่ามีเรื่องเนี่ยท่านประกาศเสียงตาม
ลองฟังดูนะฮะ
ไม่ได้สนใจไม่ได้นำพาเลยนะฮะ
พระท่านบอกอย่าทำร้ายกันเลยมีเมตตากันให้อภัยกันเนี่ยมันวิ่งไล่อะ เขากระโดดน้ำหนียังไปยืนคุมเชิงอยู่ไม่ให้ขึ้นอะ อืม ใช่ก็มีชาวบ้านที่บ้านเขาอยู่ริม
มันวิ่งไล่
ตามข่าวมาตลอดอยู่แล้วล่ะแต่วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้มานะฮะวันเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับทาง
ฝั่งของกลุ่มของคุณแอฟเนี่ยก็คือมีเด็กแถววัด
ไปเตือนนี่ฮะสุดท้ายเด็กพวกนี้ไปฟ้องพ่อ
พ่อแทนที่จะเออจะอะไรยังไง
บอกลูกก็อย่าไปเสียงดังในพื้นที่ชุมชน

จนเขาเสียชีวิตไปคนหนึ่งมีคนเจ็บด้วย คนที่เป็นพ่อคือนายธนพลแสงพิทักษ์
ชื่อว่าในก๊อตนะฮะอายุยี่สิบสามปีในกล้องวงจรปิดก็มีภาพในก๊อตอยู่
ช่วงที่วิ่งไล่อะไรพวกนี้นะครับ ในก๊อตขี่จักรยานยนต์สีดำมากับแฟนสาว
ซ้อนท้ายเข้ามาที่วัดดาวคนองนะครับมีนายนครินสำลีอ่อนหรือว่าในหว่างอายุสิบเก้า
ขี่จักรยานยนต์สีแดงตามหลังมา มีในหนึ่งด้วยในจ้ำด้วยซ้อนท้ายกันมาด้วย
รวมแล้วมากันห้าคน ขี่รถเข้ามาในวัดจอดรถแล้วถือมีดวิ่งไปไล่ฟันในจีน
ที่เป็นลูกบุญธรรม ของคนเจ็บนะฮะ แล้วก็ลูกบุญธรรมของนางสาวสุจิตรา
ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของคนเจ็บด้วยก็คือคุณแอปก่อนที่จะเสียชีวิต
แล้วในจีนเนี่ยวิ่งหนีไปจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุไล่ฟันในแอป
วิ่งไปหลังวัดไกลกว่าร้อยเมตรในแอปกระโดดลงน้ำหนี
ผู้ก่อเหตุยืนคุมเชิงแล้วก็อย่างที่เห็นแล้วครับสุดท้ายเขาจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสนบุคโลคุมตัวผู้ก่อเหตุได้เนี่ยก็คือนายธนพลหรือว่านายก๊อต
นายนครินคือในวางเยาวชนชายอีกสองคนคือใน๑
กับนายจ้ำนำไปฝากขังแล้วทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็มามอบตัวถูกแจ้งข้อหา
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย

พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงเกรงว่าจะหลบหนีนะฮะ
ส่วนนายธนพลเนี่ยเขาได้ยื่นขอประกันตัวออกไป
พื้นที่ไปนะครับชุมชนวัดดาวคนอง
ก็ไปดูแล้วฮะว่าเออเป็นยังไงกันบ้าง

ผู้ก่อเหตุคนสำคัญได้ประกันตัวออกมา

แหมเขามาว่าหนูยิงปืนแก๊ปเสียงดังเนี่ยบุกไปเลยเนี่ย
พอไปถึงหน้าบ้านมีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนออกมาบอกไม่มีใครอยู่
มาเฝ้าบ้านให้เจ้าของบ้านอ่าก็คือเจ้าของบ้านไม่อยู่
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้
อันนี้ก็ต้องเคารพสิทธิ์เขาด้วยใช่ไหมฮะต่อให้เขาอยู่

เราก็เราก็ว่าอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แค่อยากจะให้ชี้แจงข้อเท็จจริงเท่านั้นเอง

บอกกับผู้สื่อข่าวของเราหลังจากทราบข่าวว่า
ก๊อตธนพลได้รับการประกันตัวออกมา

เพราะขนาดตอนที่ตำรวจมาเก็บหลักฐานเนี่ย
ยังมีคนจะมาขู่ทำร้ายเลย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็พยายามช่วยชีวิตในแอปกิรติ
บอกว่าในแอปกระโดดลงน้ำไปเนี่ย
เขากำโทรศัพท์อยู่ในมือด้วย
หลังคืนวันเสียชีวิตมันมีเหตุแปลกเกิดขึ้น
สุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เห่าหอนเสียงดังมาดูที่ริมน้ำที่เกิดเหตุ
พบว่าน้ำมันแห้งลงมีหมอกสีดำปกคลุม
เว้นตรงที่ในแอปจมน้ำเสียชีวิต
จากนั้นเหมือนได้ยินเสียงกระซิบข้างหูบอกให้ช่วยผมด้วย
ช่วยด้วยเอาโทรศัพท์ให้ผมหน่อย
บอกญาติให้หน่อยว่าผมมีโทรศัพท์ด้วย
นี่นะฮะก็รับปากเอาไว้
เมื่อวานไปงานศพถึงรู้ว่าผู้ตายเนี่ยห่วงโทรศัพท์
เพราะแม่บอกว่าน้องของเขาประสบอุบัติเหตุแขนหัก
เอกสารหลักฐานพรบสิ่งสำคัญต่าง
มันอยู่ในโทรศัพท์มือถือของแอป
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ใหญ่ที่ใจดีใครก็ได้
มาช่วยงมหาโทรศัพท์ของในแอปอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ ค่ะ
เชื่อว่าในแอปยังมีห่วงเรื่องนี้อยู่
ในนั้นหมดเลยเคบังอะไรอย่างเงี้ยเขากดเงิน

เพราะว่า ทางผู้ต้องหาก็ถูกจับไปหมดแล้วทั้งสองคนเข้ามอบตัวหมดแล้วค่ะ
ก็คือทางเรายืนยันแน่นอนว่าเรื่องนี้
ยืนยันค่ะและอีกอย่างหนึ่งผู้ต้องหาที่ทำแฟนเขาตาย
ก็รับสารภาพแล้วว่าไม่เกี่ยวกับทางบ้านพี่ด้วย

ทางเราก็คือว่าถือว่าเรื่องนี้มันผ่านไปแล้วจบไปแล้ว
ผู้ต้องหามอบตัวแล้วก็อย่าเอาเรื่องมาเชื่อมโยงกันอีก

ก็ต้องมาเชื่อมโยงกับทางบ้านพี่อีกมันไม่ใช่แล้วไง